เนี่ยกำลังจะเข้าแล้ว

ไม่ใช่ อันนี้คือคนที่ทำรายการช่องเนี้ยเสร็จ ออกไป ไม่ไม่ไม่นี่นี่ไอคน
คนนี้เพิ่งทำรายการเสร็จออกไปเมื่อกี้

นี่ฉีดเลยอะอืม
ต้องดูตรงกล้อง เอ ที เอ็ม อะว่า มันเดินมายังไงดูได้ ไม่ไม่ เดี๋ยว ดูดูดูดูจากต้องดูฝั่งกล้อง เอ ที เอ็ม รถมาฝั่งทาง เนี่ย ดูเนี่ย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

เดิน อืม
งงงใช่ไหมที่มันออกไปทำไมใช่ไหมครับ พี่ยืนอยู่หน้า

ไหนดูใช่ไหม

มีเสื้อลิโก้อะไรหลังเมื่อกี้

ใช่ อ่าอันอันอันนั้นมัน

ใช่ครับ มาได้หลายคันนะ สองตำรวจมาแล้วก็คนที่ชั้นสองไปที่เพื่อนเพื่อน เห็นตำรวจ
มาแล้ว อืม ตำรวจอยู่หน้า
มันอยู่หน้าก็ มันมัน
มันใจเย็นมากเลยเนาะใจเย็นนะเนี่ย

อ๋อมันเห็นตำรวจ มา ใช่ มันเห็นตำรวจมันก็เลยย้อนสอนขึ้นข้างบน

เห็นไหมฮะ มันย้อนเข้ามาเลยมันจะออกแล้วมัน
ใช่มันมันจอดรถทิ้งไว้ข้างนอก จอดรถทิ้ง เพราะมันเป็นจอด อืม
แต่มันเดินมาจากตรงนี้นะคะ มันเดินมาจากฝั่งนู้นอะ
มันเดินมาจากตรงนี้ มันหลุดมันหลุด มาอย่างนี้ ใช่มันเดินแบบนี้แสดงว่ารถมันรถมันจะต้องอยู่แถวนู้นอะ